คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะเมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ว่ามีผู้หญิงถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูก็ปรากฏว่า
ผู้หญิงเนี่ยคือชีพจรหยุดไปแล้ว

ก็ปั๊มหัวใจกันจนชีพจรกลับขึ้นมานะคะกลับขึ้นมาแล้วก็จริง
พอนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็เสียชีวิตนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายคือนางสาวหัสดีเทพพระจันทร์อายุสิบเก้าปีเป็นชาวลาวค่ะ
ลักษณะก็คือเธอถูกยิงเข้าที่ขมับขวาโดยกระสุนจุดสามแปดฝังในด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าที่ทำการศูนย์ก่อสร้างและบูรณะสองส่วนก่อสร้างและบูรณะหนึ่งสำนักการโยธาเขตดินแดงค่ะ
ผู้ก่อเหตุไม่ต้องตามหาตัวให้ลำบากนะคะเพราะไม่ได้หนีไปไหนเลยก็นั่งอยู่ใกล้ใกล้ศพนั่นแหละ
ชื่อนายธวัฒน์กลับน้อยอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานขับรถหกล้อสังกัดสำนักการโยธาค่ะ
ก็นั่งรอมอบตัวพร้อมอาวุธสังหารคือบีบีกันไทยประดิษฐ์จุดสามห้าเจ็ดแล้วก็เครื่องกระสุนที่เหลืออยู่ในลูกโม่อีกห้านัดนะคะ
เขาก็ให้การกับตำรวจโดยสภาพนี่คือยังเมาอยู่เลยนะคะ
เล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้ค่ะ ตัวเขาเนี่ยเคยมีภรรยาแต่ว่าเลิกกันแล้วก็เลยมาคบหากับนางสาวหัสดีที่รู้จักกันในร้านคาราโอเกะ
อยู่กินกันที่ห้องพักย่านประชาสงเคราะห์แต่พอมันเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ร้านคาราโอเกะก็ต้องปิดนางสาวหัสดีก็เลยไม่ได้ทำงานและเขาเนี่ยรู้สึกได้ว่านางสาวหัสดีพยายามจะตีตัวออกห่าง
คืออยู่ห้องเดียวกันแต่เอ๊ะไม่ค่อยอยู่ที่ห้องเลยหายหน้าหายตาออกจากห้องบ่อย
พอถามทีก็อ้างบอกว่าจะย้ายออกแล้วจะไปอยู่กับพี่สาวเพื่อหางานทำวันนั้นเลยตัดสินใจเรียกมานั่งกินข้าวกัน
แต่ไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวดื่มเหล้าไปด้วยกินข้าวด้วยดื่มเหล้าด้วย
พอเริ่มเมาแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องใช้ปืนที่พกติดตัวมาด้วยยิงนางสาวหัสดีเข้าศีรษะไปหนึ่งนัดเลยนะคะ
แล้วก็พอยิงเข้าไปปุ๊บไม่รู้ว่ารู้สึกผิดหรืออะไรแหละก็อยากจะยิงตัวตายตาม
แต่ปรากฏว่าตอนยิงตัวเองเนี่ยปืนมันไม่ลั่นเพราะเข็มแทงชนวนมันไม่ได้มาตรฐาน
เลยต้องตัดสินใจมอบตัวแทน คุณจิรายุทธบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ก็รู้มาว่าพนักงานสอบสวนสนดินแดงเนี่ยสอบปากคำนายธวัฒน์ทั้งคืนเลย
แล้วก็พาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย โดยพาไปชี้จุดที่นั่งดื่มสุรากันกับพวกเพื่อนเพื่อน
แล้วก็ผู้ตายนะคะรวมถึงนำมาชี้ตัวตรงจุดที่ลงมือยิงผู้ตายด้วย
ก็ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็เหมือนกับทำแผนสำเร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนก็พิมพ์ลายนิ้วมือของนายธวัฒน์
ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็พยายามที่จะถามนายธวัฒน์นะว่าตกลงสาเหตุจริงที่ต้องยิงกัน
ที่บอกคุยกันไม่รู้เรื่องอะนี่เนี่ยนั่งถามแบบนี้เลยตกลงยิงเขาทำไมอะ
ว่าคุยไม่รู้เรื่องคุยอะไรไม่รู้เรื่องกันเหรอ
นายธวัฒน์ตอบคำเดียวเลยค่ะไม่รู้ถามอะไรไปก็ตอบแต่ไม่รู้ไม่รู้นะคะ
ตำรวจนำตัวนายธวัฒน์ไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดา
ซึ่งระหว่างทางที่จะเดินทางไปฝากขังเนี่ย
คุณจิรายุทธ์เราก็ไม่ย่อท้อนะก็ยังพยายามถามอะว่า
พี่ผมถามจริงมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่บอกว่าพี่คบกันพี่รักกันแล้วพี่ยิงเขาทำไมทะเลาะกันเรื่องอะไร
นายธวัฒน์ก็ปฏิเสธนะว่ามันไม่ใช่เรื่องตีตัวออกห่าง
ตลอดสองปีที่คบหากันเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันเลยนะไม่เคยหึงหวงกันด้วย
คุณจริยุทธ์ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมอะแล้วพี่ยิงเขาทำไม

เขาตอบว่าไงรู้ไหมคะไม่รู้ตอบแบบนี้ค่ะไม่รู้
จำได้แค่ว่ายิงผู้ตายไปหนึ่งนัดแถมยังฝากคุณจิรายุทธ์บอกด้วยนะคะว่า
ฝากบอกครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยว่าเขาขอโทษไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เสียใจมาก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำอะไรแบบนี้
เลยไหมหรือว่าไง

ฝากขอโทษเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็เลือกที่จะตอบแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้

หึงหวงก็ไม่ใช่ตีตัวออกห่างก็ไม่ใช่

ไม่รู้จริงว่ายิงทำไม

ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรแต่ที่แน่ความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว

ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้วย
ก็ได้ไปคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัย

อะไรยังไงเขาก็ตอบนะคะว่า
เขาก็พอรู้จักนายธวัฒน์คนก่อเหตุอยู่นะ
พื้นเพเนี่ยรู้มาว่าเป็นคนฉะเชิงเซา

จริงพี่ธวัฒน์แกเป็นคนร่าเริงขี้เล่น
แล้วก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนเลย

แต่ก็ไม่ได้เห็นถึงขั้นว่าอยู่กินด้วยกันนะ
ส่วนปมเหตุจริงอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ปกติเนี่ยตัวของพี่วัดแกเนี่ยเป็นคนยังไงพี่นิสัยแกเนี่ยถ้า

เท่าไหร่หรอก
เขามีเรื่องอะไรกันผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แกกับแกกับคนตายนี่คบคบกันเหรอ
พี่หรือว่าอะไร ก็คบกันเลย คบกัน แต่เราก็รู้อะเนาะ ครับ เขาก็คบกันแบบเป็นพวก แฟนกันธรรมดานี่แหละแต่ไม่ใช่มีเป็นครอบครัวเขา คบกันแบบหนุ่มสาวอะไรประ

แต่เขาก็ไม่รู้รู้ว่าเขามีเรื่อง

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ญาติเข้ามาติดต่อขอรับศพนะคะก็ยัง

งานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย